ดูเรื่องของเจ้าแมวเหมียวตัวนี้ดีกว่า
บอกเลยว่าแมวถึงกับขนลุกเมื่อเจ้าของทำแบบนี้
มันขนลุกแล้วมันก็แลบลิ้นแหวะแหวะแหวะแหวะเนี้ย

แค่เอานิ้วมาให้ดมแล้วทำไมทำไมต้อง ดูดิมันจะอ้วก ขนาดนั้น น้อง

โอ้มาอีกแล้วกินมาอีกยัง ไปดีกว่า
ใจเย็นแล้วสรุปมันคืออะไรกันแน่

เรื่องของเรื่องคือเจ้าของเขา

โอ้โหกลิ่นสดือของคุณ

ไปหาหมอเถอะครับ

คือชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์แซว
บอกว่าโอ้โหกลิ่นดือเป็นเหตุสังเกตได้

ขมคออะคุณพูดตรงแล้วตอนนี้คอมเมนต์ก็บอกว่าสงสารน้องเพราะตอนนี้
น้องเหลือเพียงแค่แปดชีวิตแล้ว
ชีวิตแรกได้ตายจากไปแล้ว แล้วก็เนี่ยชีวิตแรกได้สิ้น ว่ากันว่าแมวมีเก้าชีวิต
ไปแล้วสิ้นใจไปแล้วเหลืออีกแปดชีวิตเท่านั้น
กลิ่นสดือของเจ้าของ มันทำให้น้องสิ้นใจ สงสารน้องอย่าไปแกล้ง
ขนาดกินดือยังขนาดนี้ คุณคุณเคยไหมคุณเคยเอากลิ่นอะไรแปลกไปแกล้งแมวคุณนะ
กลิ่นดือตัวเอง ก็ต้องไปดูนะมันเป็นจุดที่
เราไม่ค่อยถูไม่ค่อยแคะ ด้วยนะเออเอาคุณพ่อก่อนไม่ต้องแคะตอนนี้เดี๋ยวดิฉันจะเหลือชีวิตเดียว
กัน ไปล้างหน่อยก็ดีทำความสะอาดหน่อยก็ดีนะคะคุณคะขอบคุณคลิปจาก ติ๊กต็อก

เป็นความรักของแมวและเจ้าของ